เขาเอาคลิปมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน

แล้วก็ขู่ว่าอยากขาหักเพิ่มอีกไหม

อย่างนี้เลย
พี่เก่งกับคนกับหักนี่เหรอ ฮะ กวนๆยังไงผมทำอะไรผมทำอะไรพี่

อยากขาหักเปล่าก็หักอยู่นี่ไง

ในกลุ่มข่าวรังสิตถึงชาวรังสิต
โชเฟอร์แท็กซี่คนนี้เนี่ยไล่เขาลงมาจากรถ
แล้วก็โตเถียงกันเรื่องหาว่าผู้โดยสารเนี่ยไปส่งข้อความทำไม
อยากขาหักเพิ่มไหมนะ
โชเฟอร์บอกเงินค่าโดยสารไม่เอาก็ได้ให้ทาน

นี่คุณปฏิพัฒน์นะฮะเป็นเจ้าของร้านสแตนเลส
ประตูเหล็กดัดนะครับกับคุณพัทรพร
บอกว่าเรียกแท็กซี่คันนี้จากหน้าโรงพยาบาลแห่งหนึ่งแถวดอนเมือง

เพราะจะไปเอ็กซอเรย์กระดูกขาด้านข้างซ้ายที่หักนะครับ
นั่งรถมาก็ขอให้แท็กซี่จอดรถหน่อย
แต่คนขับเนี่ยกลับหาว่าทั้งคู่เนี่ยกวน
แล้วก็ด่าหาว่าส่งข้อความให้ใครไล่ลงจากรถ

ว่ามาไล่เขาทำไมมาหามาว่าอะไรเขาทำไมเนี่ย